มีสาวอายุสิบแปดถูกแฟนหนุ่มแทงเสียชีวิตนะคะ
ปมเหตุก็มาจากประเด็นเรื่องของความหึงหวง
เพราะว่ากลัวฝ่ายหญิงจะไปมีชายอื่น

ก็ให้รายละเอียดบอกว่าที่ผ่านมาถูกฝ่ายชายเนี่ย
ทำร้ายร่างกายมาตลอดแต่ว่าเธอรักแฟนมาก
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานค่ะ เหตุเกิดเย็นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม นางสาวรุ่งนภาสิริชัยหรือน้องครีมอายุ สิบแปด ปี ถูกนายนัทแฟนหนุ่มอายุ ยี่สิบสอง ปี ใช้มีดพับแทงใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผล เสียชีวิต เหตุเกิดที่บ้านนายนัทพื้นที่หมู่สอง ตำบลคลองหอยโขง อำเภอคลองหอยโขง จังหวัดสงขลา หลังเกิดเหตุนายนัทไม่หลบ

จากการสอบสวนทราบว่านายนัทมีอาการป่วยทางจิต

ญาติกำลังจะพาไปรักษาที่โรงพยาบาล
แต่ดันก่อเหตุก่อนไปโรงพยาบาลเพียงหนึ่งวัน
วันเกิดเหตุน้องครีมนั่งรถสองแถวจากบ้านที่อำเภอสะดาว
ไปหานายนัทที่อำเภอคลองหอยโคง

นายนัทก็ขี่รถมารับและพาไปที่บ้าน

นายนัทถามน้องครีมว่ามีคนอื่นหรือไม่
จากนั้นนายนัทก็ใช้มีดแทงไปหนึ่งครั้ง

นายนัทรับสารภาพว่าหึงหวงกลัวแฟนสาวมีชายอื่น

พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
วันนี้ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ในนัทเงียบไม่ตอบคำถามใด
ด้านนางพรรัฐเบี้ยขาวอายุสี่สิบห้าปี
แม่ของน้องครีมนั่งร้องไห้อยู่หน้าโรงศพ
ที่พักสงฆ์สวนธรรมบ้านยางเกาะหมู่เก้า
ตะบนปริกอำเภอสะดาวบอกทำใจไม่ได้
ครอบครัวเพิ่งจัดงานวันเกิดให้น้องครีม
วันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา

แม่ของฝ่ายชายเป็นฝ่ายโทรมาหาตนเอง

และตนเองก็ยอมให้ไป
แฟนมันบอกว่าให้ไปที่นู่นบอกแม่บอกไม่ให้ไปให้น้องขายของ เสร็จแล้วน้องก็ไม่ไม่ไป แล้วแม่เขาโทรมาบอก บอกขอแม่น้องทีมขออนุญาตให้
น้องครีมไปหาไอ้เนมได้ไหมถ้าถ้าน้องครีมไม่ไป ไอ้เนมมันไม่ยอมไปหาหมอมัน
ไม่สบายแม่ก็เลยบอกว่าได้แต่ว่าอย่าไปหลายวันนะเพราะว่าน้องต้องช่วยแม่ขายของ
ส่วนพี่สาวน้องครีมอ้างว่าที่ผ่านมาน้องสาว

เพราะน้องรักผู้ชายคนนี้มากจึงยอม
ล่าสุดครอบครัวยังคาใจหลายเรื่อง
เพราะศพมีรอยช้ำที่คอและแผ่นหลัง
สงสัยว่าน้องครีมน่าจะถูกทำร้ายและทรมานก่อนเสียชีวิต
ยืนยันหากไม่ได้รับความเป็นธรรมจะไม่ยอมเผาศพ
อีกมุมผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของนายนัท
พบบ้านล็อกกุญแจไม่มีใครอยู่ในบ้าน
ผู้สื่อข่าวพยายามโทรหาแม่ของนายนัท
แต่ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์โดยให้สามีพูดแทน
แต่ก็บอกเพียงสั้นว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนเกิดเหตุทั้งคู่อยู่ในบ้านเพียงสองคน
ส่วนผู้เป็นแม่อยู่หน้าบ้าน